สาวไปแล้วอยากดูหนุ่มบ้างไหมคุณผู้ชมค่ะ
เราจะให้หนุ่มเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้
ฉันพูดถึงหนุ่มใช่ไหมแต่กล้องซูมพี่แจ๊คไปเลยจ้

กันบ้างดีกว่าใครบอกว่าหนุ่มหล่อ
ต้องใส่สูตรต้องแต่งตัวเยอะไม่ใช่เลยนะจ๊ะ

มาเลยค่ะเริ่มมาที่คนแรกนะนี่เลย
พี่เคนธีรเดชของพวกเรา

มาเป็นเอี๊ยมสียืดที่ใส่กับแบบว่า
เสื้อแบบสดแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
เป็นแบบเอี๊ยมเพลนสีแบบเรียบแบบนี้นะคะ
หยิบหมวกเก๋นี่มาเติมสักใบซะหน่อยบอกเลยว่าพี่เคนหล่อใสกระชากวัยไปเลยจ้า
ส่วนณเดชน์ก็เอี๊ยมยีนเหมือนกันคุณผู้ชมไปดูณเดชน์หน่อยแล้วกันนะคะ
มากับเสื้อสีขาวแบบง่ายกระเป๋าลายสก๊อตแต่นิดนึงโฟกัสที่เสื้อได้ไหมอะ
เสื้อแบบหวานมากไม่รู้แบบว่ายืมใครมาใส่หรือเปล่าเออนะคะ คอวีคอใจ
กับวันเที่ยวแบบสบายๆสุดๆเลย ไม่ผูกโบด้วยอะเธอผูกโบด้วยอะณเดชน์อะเนาะ ในขณะที่หนุ่ม

ให้แบบเจมส์แบบจากหล่อน่ารักอยู่แล้วพอใส่เอี๊ยมเข้าไปมันแบบว่ากระชากวัย

เป็นแฟชั่นที่แบบตกยุคไปแล้วหรือเปล่าไม่จริงนะคะ

ก็วนไปมาอย่างนี้แหละเนาะ ใช่มันก็ดูคูลตลอด
นะคะนี่คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเอี๊ยมเนี่ยมันพัฒนามาเป็นแบบว่าแฟชั่น
จะแมทกับเสื้อผ้ารองเท้าสีไหนก็ได้หมดนะคะ
ดูนี่เอี๊ยมน่ะเขาไม่ได้ใส่สองข้างนะ
บางคนก็ใส่แบบว่าข้างเดียวหล่นลงมา

กรุณาใส่เอี๊ยมอย่างเดียวแล้วถอดเสื้อตัวไหนออก
เชอรี่เธอไปจำภาพมาจากไหนมา
ฉันก็ดูจากคนแถวนี้แหละ

ฉันก็ตกใจนึกว่าฉันใส่เหรอบ้าเหรอ
ฉันก็งงเออเล่าไปเล่ามาข่าวเข้าฉันหมดได้ยังไงเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ